ถ้าขับรถบนท้องถนนทำผิดกฎจราจรไม่ต้องกังวลนะคะ
เดี๋ยวใบสั่งมา เดี๋ยวใบสั่งมาถึงบ้านมี กล้องเกลิ้งถ่ายเอาไว้ ชัดเจน ครับ โอ้เดี๋ยวนี้เยอะแยะไปหมด
ถ้าผิดจริงพร้อมจ่าย แต่ถ้าไม่ผิดงงสิคะ
ต้องเสียค่าปรับห้าร้อยเพราะว่าขับรถไปทับเส้นทึบ
แต่รถของเขาเนี่ยถูกยกเอาไปซ่อมอยู่บนรถยกอะค่ะ
แล้วเนี่ยแต่ทำไมเขาโดนอะ งงปะล่ะ

ถูกต้องเนี่ยกล้องก็จับภาพแล้วก็เอาทะเบียนรถเธอส่งมาตามที่อยู่ที่บ้านเธอ
ต้องไปเสียห้าร้อยเธอก็เลยติดแฮชแท็กว่าประเทศกูมี
ตามเทรนด์หน่อย เนี่ยค่ะ
แล้วเธอก็ฝากถามมาในโลกโซเชียลว่าแล้วจะต้องยังไงคะ
ต้องเสียค่าปรับไหมคะคนก็แชร์กันเยอะเลยนะคะในโลกโซเชียล
ทีนี้ก็ต้องให้ตำรวจจราจรมาตอบว่ายังไง
เอกรักษ์ลิ้มสังกาศซึ่งท่านดูแลเรื่องปัญหาจราจรให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่นะครับ
บอกว่าเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นเป็นความบกพร่องในหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ไม่ตรวจสอบให้รัดกลุ่ม
เพราะจริงแล้วในระบบเมื่อภาพจากกล้องจราจรส่งเข้ามาเจ้าหน้าที่จะต้องตรวจสอบรายละเอียดทุกครั้ง
ก่อนจะเซ็นชื่อกำกับแล้วก็ส่งใบสั่งไปให้ผู้ที่ต้องจ่ายค่าปรับ
ส่วนการทำงานของการออกใบสั่งกองบังคับการตำรวจจราจรจะใช้โปรแกรมระบบอัตโนมัติ
ที่ตรวจจับผู้ทำความผิดผ่านระบบเซ็นเซอร์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเซ็นเซอร์ตรวจจับพบว่ามีรถขับเหยียบเส้นทึบบนช่องจราจร
เซอร์ก็ทำการจดจำป้ายทะเบียนรถก่อนจะบันทึกเป็นภาพนิ่ง
แต่เนื่องจากป้ายของรถยนต์ที่เสียอยู่ข้างบนไง
มันก็ชัดกว่ามันก็เด่นกว่าเซ็นเซอร์มันก็จับไปตรงนั้นนะครับ
ไม่ได้จับไปที่ป้ายทะเบียนรถของรถสไลด์ที่เขายกรถยนต์ที่เสียมา
แต่จะไปโทษระบบไม่ได้ความผิดมันก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่
ที่พอเห็นภาพแล้วก็ต้องดูก่อนไง
ให้ละเอียดก่อนแล้วค่อยส่งใบสั่งไปให้ผู้ทำผิด
ไม่ใช่เห็นแบบนี้อาชี้มาอย่างนี้ส่งเลย
ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ในการออกใบสั่ง
ที่ไม่ละเอียดรอบครอบเพียงพอนะครับ
ในส่วนนี้เนี่ยก็ได้ทำการทำความเข้าใจกับทางทางผู้ผู้ขับขี่เจ้า
ผู้ที่ได้รับใบสั่งแล้วก็เป็นที่เข้าใจแล้วนะครับ
ก็ต้องขออภัยนะครับไว้ตรงนี้ด้วย
แต่ว่าเราก็ขอน้องรับข้อผิดพลาดมาแล้วจะเอามาปรับปรุงในระบบของการออกใบสั่ง
ให้มีมาตรฐานและความถูกต้องมากกว่านี้นะครับ
เนื่องจากว่าใบสั่งทุกใบมันมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน

ปัญหาคือว่าในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเซ็นเซอร์มันก็จะตรวจจับสแกนป้ายที่ชัดที่สุดนะครับ
คราวนี้ในในขณะเกิดเหตุเนี่ยรถรถยนต์เก่งที่อยู่บนรถสไลด์เนี่ย
เซ็นเซอร์มันดันไปจับที่ป้ายทะเบียนของรถที่อยู่บนรถสไลด์
มันไม่ได้จับรถที่กระทำความผิดเนื่องจากว่ามันมีสองป้ายติดติดอยู่ด้วยกัน

ตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ไม่ตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะออกใบสั่ง
ทางพลตำรวจเอกเอกรักษ์ก็ยอมรับในความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่
เรื่องนี้ก็จะเป็นบทเรียนป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ซ้ำอีกนะคะ
ส่วนผู้เสียหายที่บอกว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดกฎจราจรแล้วใบสั่งมาถึงบ้านเนี่ย

ท่านก็บอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องของการเสียค่าปรับ
ทางเจ้าหน้าที่จะเป็นคนถอนข้อหานี้ให้

ภาพนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะคะ
ดังนั้นท่านก็เลยให้ข้อมูลมาว่าถ้าใครได้รับใบสั่งแล้วตัวเองไม่ได้ทำผิดจริง
มีสิ่งที่อยากจะโต้แย้งสามารถโต้แย้งไปได้ที่พนักงานสอบสวน
หรือว่าโต้แย้งไปได้ที่ทางเจ้าพนักงานที่ออกใบสั่งให้
เขาจะมีการตรวจสอบให้เพื่อความถูกต้อง
ส่วนกรณีนี้พนักงานจราจรที่ออกใบสั่งผิดพลาดเนี่ยก็ต้องมีการทำรายงานนะ
ก็รายงานไปตามผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นก็จะมีการพิจารณากันต่อไป
คือถ้าท่านผิดจริงก็ไม่ต้องคิดมากแล้วฮะก็ไปเสีย

แต่ถ้าท่านไม่ผิดตำรวจเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ว่าโอ้โหจะต้องแบบเราไม่ผิดทำไมต้องไปเสีย